คุณผู้ชมมีคนไหนยังไม่ติดโควิดไหมใครยังรอดอยู่ไหมฮะ
กรมควบคุมโรคกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มองกันเลิกลากแล้ว
เพราะว่าข้อมูลนี้คนที่บอกเป็นพระ
นี่คุณผู้ชมฮะพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านที่ไปจับจ่ายซื้อของ
ตลาดเช้าตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองเลยไปเจอพระรูปนี้ครับ
พระรูปนี้นั่งอยู่ในรถนั่งอยู่ข้างคนขับนะ
แล้วเห็นบอกว่าพระท่านนี้มาเรียรายเงินตามร้านค้า
แล้วก็เรียรัยกับประชาชนแถวนั้นสร้างความเดือดร้อนไปทั่วเลยครับ
กระบะเนี่ยทะเบียนสองสามเก้าหนึ่งหนองบัวลำพู มีสติ๊กเกอร์ข้างๆรถด้วยนะ
ติดว่าวัดรุ่งอรุณหน้ามีบอกสังกัดด้วยครับ ครับ
พระรูปนี้ชื่อว่าพระธนกรนาทองบ่ออายุหกสิบสามปี
ตอนที่ไปพูดคุยเนี่ยตำรวจไปคุยดูโอ้โหคุยไม่รู้เรื่องเลยพี่เบิร์ตฮะ
เขาเซไปเซมาใบใบสุทธิพระก็ไม่มีมาแสดงด้วยนะ
ไหนดูหน่อยพี่ปุ้ยว่าไงดูทรงแล้ว
ดูทรงแล้วมันเป็นสงึกสงักอะค่ะ

เหตุเกิดเก้าโมงครึ่งเลยช่วงเช้านี่เลยเวลาบิณฑบาตแล้วด้วยนะ
พระรูปนี้ท่านบอกว่าท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดรุ่งอรุณ
บ้านหนองย่าไซตำบลนาดำดินที่อำเภอเมืองเลย
ท่านออกจากวัดมาบินทบาทที่ตลาดแห่งนี้แหละ
พร้อมกับพระสงฆ์อีกสองรูปและลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง
ก่อนจะออกจากวัดท่านดื่มเหล้าขาวสี่สิบดีกรีกับมะนาวไปสองแก้วเป๊ก

แล้วท่านก็ยืนยันด้วยว่าเมาเหรอ

ตำรวจสพเมืองเลยไม่เชื่อสายตาครับ ดูตา
ต้องนิมนต์ไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ซะหน่อย

ไม่ใช่สองเป๊กแล้วล่ะน่าจะสองขวดเต็ม

นั่นแหละฮะสองร้อยเจ็ดสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ส่วนพระอีกสองรูปและลูกศิษย์อีกหนึ่งคน

เขาบอกมาว่าพี่ยังรอดอยู่ค่ะดอมโควิด

ไม่ได้นะคะ สุราสุราเมระยะและมุสาด้วยนะ ไม่ได้
ใช่ เออ นะครับ